พี่เพชรจ้าควักเงินเลยค่ะสามสิบห้าล้าน

มีอดีตภรรยาคุณนิวเคลียร์แล้วก็ลูกชายน้องไทก้ามาร่วมยินดีด้วยค่ะ

ระหว่างเพชรจ้ากับนิวเคลียร์เนี่ยเป็นกรยานมิตรที่ดีของของทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีข่าวด้วยนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีคนรู้ใจของกันและกันแล้วนะ

ทั้งคู่บอกว่าคนที่ทั้งสองคุยเป็นแค่การศึกษาดูใจกันยังไม่ใช่แฟนค่ะ
เรื่องนี้มีการพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกันตลอด
ขอเลือกคนที่อยู่กับลูกได้นะคะคือลูกคือนัมเบอร์วันอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ประกาศตรงนี้เลยค่ะว่าอนาคตหากจะไปไหนมาไหนด้วยกัน
ก็ต้องไปเป็นแบบทีมห้าคนแบบปังไปเลย
ต้องสแกนก่อนเนอะถึงจะพามาเจอลูก
คือน้องนิวเขาไม่ได้มาบอกว่าคนนู้นคนนี้ก็เหมือนกัน
ก็คือพี่ก็ดูว่าไปกันได้ไหม
คือคนที่คือคนที่เข้ามาก็ต้อง ห้าคน ก็ต้องต้องรับในจุดนี้ได้ด้วย
ยุคใหม่แล้วไม่ต้องคิดมากแล้วปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว อ่าห้า

และงานนี้นะคะเราก็ได้เห็นจังหวะน่ารักของเด็กชายไทก้า
น้องไทก้าเนี่ยแหละค่ะลูกชายมาสัมภาษณ์ร่วมเฟรมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
แซวไม่ได้เรื่องความรักรุ่นจิ๋วนี่
เพราะว่าเขามีข่าวในไทก้ากับน้องปลาง
ลูกสาวแม่เบ้นเนี่ยเขาเป็นแฟนกัน
เอองานนี้น้องไทก้าเนี่ยมีเขินด้วยนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูความน่ารักกันหน่อยค่ะ

เลิกกับปางเพราะอะไร ทำอะไรอะลูก

ไทก้าเป็นไงอยู่โรงเรียนบอกไทก้าไม่ดีเลยค่ะ
เอาล่ะหนุ่มน้อยของเรานะคะก็ต้องบอกว่าโตวันโตคืน